ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชื่อดังหมูเด้งกระดิ้งกระดอนปิ้ง

ลูกใหญ่จานเดียวคือแบบจุกกันไปเลย

แต่ยอดขายทะลุทะลวงไปเป็นหลักหมื่นต่อวันหลัก

ไปดูว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรถึงจะรวยขนาดนี้
ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามหมูเด้ง
และเมนูสุดจี๊ดนั่นก็คือเหลาเกี้ยวจัมโบเกี้ยวห่อหมูเด้งทอดกรอบ
และมีหมูเด้งห่อด้วยไข่ต้มยางมะตูมแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
ราดด้วยน้ำต้มยำมะนาวแท้พริกเผาสูตรพิเศษ
โอ้ยเห็นแล้วก็อยากทานคำเดียวทั้งชามเลยได้ไหมล่ะครับแม่
ต้องบอกว่าเครื่องเนี่ยแน่นอลังการแบบนี้ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทไปจนถึงแปดสิบบาทเท่านั้น
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือพี่บอลคนนี้นี่แหละครับเรียกว่าขายดีจนคนแน่นร้านขนาดนี้
เอาเป็นว่าเราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
พี่บอลเขาบอกว่าร้านนี้เพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือน

เดือนตอนนี้ขายได้วันเป็นหมื่นจริงป่ะ?

ทำไมเติบโตแบบก้าวกระโดดไวขนาดนั้น
ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเกิดจากออนไลน์

ใช่ ไม่ได้ที่ นี่ครับผม
น่ากินมากอันนี้น่ากินมากอันนี้ชามเท่าไหร่เนี่ยพี่ ร้อยห้าสิบ
ในนี้นะครับมีไข่ห่อหมูเด้งครับ
มีกุ้งกุ้งจัมโบ้นะครับสองตัวแล้วก็มีหมึกหมึกด้วยนะครับ
แล้วก็มีเครื่องหมูมีเครื่องในมีหมูเด้ง
แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีเกี้ยวห่อหมูมีเส้นมีผัก
แล้วหมูเด้งเนี่ยเขาบอกว่าสั่งมาจากร้านประจำ
ร้านประจำครับสั่งเขาทำโดยเฉพาะเราต้องเราต้องการใส่ให้ใส่เกลือเท่านี้
ใส่วัตถุดิบเท่านี้เท่านี้แล้วก็เป็นสูตรของเราเอง

โล สามสิบเลยเหรอ ใช่ครับ สามสิบ โลครับ
เขาบอกว่าที่นี่ไส้หมูอะเด็ด
เด็ดครับเพราะว่าเราล้างด้วยเกลือล้างด้วยน้ำส้มสายชู
ล้างคาวมันออกแล้วก็เอามาต้มด้วยน้ำซุปที่เราปรุงเสร็จแล้ว

เพื่อดับคาวทั้งหมดแล้วจะกลายเป็นกลิ่นของน้ำซุปที่เราต้ม

ใช่ครับเป็นเครื่องปรุงเครื่องปรุงคือเยอะมากเราจะปรุงสดสดเลยใช่ไหมคะ
แบบใส่หม้อแบบนี้ อันนี้ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร อันนี้เป็นพริกเผาครับ ใช่ครับเป็นสูตรของเราครับ สูตรของเราเอง
แล้วซุปไหนซุปหม้อไหนเขาบอกล่ำลือมาล่ำลือ เคี่ยวสามชั่วโมง น้ำซุปด้านนี้ครับ
และนี่ก็คือน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวมานานกว่าสามชั่วโมงโดยทุกวันพี่บอลเขาเนี่ยก็จะนำวัตถุดิบเครื่องปรุงประกอบไปด้วย
เล้งกระดูกหมูหอมหัวใหญ่หัวไชเท้าน้ำตาลกรวดซอสปรุงรสสามเกลอปั่นย่าหวานเกลือน้ำกระเทียมดอง
จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดใส่เล้งลงไปปรุงรสด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลกรวดน้ำกระเทียมดองคนให้เข้ากัน
ใส่ใบเตยตามด้วยสามเกลอปั่นและย่าหวานนำมาห่อในผ้าขาวบาง
จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าและหอมหัวใหญ่เคี่ยวนานสามชั่วโมงเราก็จะได้น้ำซุปหม้อนี้แล้วล่ะครับพี่ป้องน้องจ๊ะ

คือโดยระแวกตรงนี้เนี่ยมีมีศูนย์ราชการเยอะก็จะเป็นช่วงเที่ยงถึงบ่ายครับ
ก็จะเยอะมากจนแบบเคยมีลูกค้าที่มายืนรอเป็นแบบเป็นชั่วโมงก็มี
แล้วจะบอกว่าตรงนี้นะคะเรามาถึงเราก็ต้องมาปรุงบ้างว่าการปรุงต้มยำเนี่ยแบบสูตรโบราณอย่างเงี้ยเขาปรุงกันยังไง
เดี๋ยวให้ลองดูซิว่าเวลายำเนี่ยมันต้องใส่อะไรบ้างใช่ไหม ใช่

ขอเคล็ดลับการทำกันเลยนะเฮียป้องแต่จะมีอะไรนั้นเราขออุบไว้ก่อนเพราะตอนนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์กับร้านผัดไทยแม่พยอม
ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูผัดไทยที่อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยครับแต่รสชาติเนี่ยอุ้ยอร่อยล้ำนั่นก็คือผัดไทยเกี๊ยวกรอบ
เมนูฮิตที่ลูกค้าเนี่ยสั่งกันเกือบทุกโต๊ะเลยก็ว่าได้ว่าแต่เมนูนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง

ได้ชิมแล้วก็ชอบ
แหมเรียกว่าเกิดขึ้นมาเพราะความบังเอิญเลยนะครับเนี่ย
แบบนี้ชักอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่า
ผัดไทยเกี้ยวกรอบเนี่ยทำยังไง
เริ่มต้นด้วยน้ำมัน แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล

ใส่ผัก ใส่ไข่

เฟี้ยว เคี้ยวต้องหา

ทั้งชาย แล้วก็

แค่นี้เอง พร้อมเสิร์ฟนี่ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย
เลยค่ะ เสร็จเรียบ

รุ่นคุณแม่ใครอยากลองลิ้มชิม
รสความอร่อยของผัดไทยเกี้ยว
กรอบและเมนูอื่นๆก็แวะเวียนกัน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
ถ้างั้นเราไปคุยกับป้าแมวเจ้าของร้านกันดีกว่าครับว่ามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แบบไหนขายบ้าง ก็ที่เด่นเด่นเลยจะเป็น รสชีส
รสไข่เค็มรสคาโบนาร่ารสต้มยำเกือบสามสิบอย่าง
เรียกว่ามีเกือบจะครบทุกรสในท้องตลาดเลยนะครับเนี่ย
แล้วเด็กชอบกินรสอะไรมากที่สุดล่ะครับ
ถ้าขายดีที่สุดตอนนี้จะเป็นกลุ่มคาโบนาร่า
สต้มยำแล้วก็รสเผ็ดเกาหลี
เริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเป็นกลุ่มซองเล็กก็จะสิบห้าบาท
นะคะไปจนถึงสิบแปดไปจนถึงยี่สิบ
แต่เห็นเด็กรุมเยอะขนาดนี้
ต้องใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันละประมาณเท่าไหร่
บางวันก็ร้อยกว่าห่อบางวันก็สองร้อยกว่าห่อ
โอ้โหเป็นร้อยร้อยห่อเลยล่ะครับ
แล้วแบบนี้เวลาที่เด็กมาซื้อต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ

เหมือนจะทำได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ป้าแมวครับไข่สองฟองครับป้าแมวป้าแมวป้าแมวครับ

มาแมวมาม่า

แค่เห็นก็ตาลายแล้วล่ะครับ
เด็กมารุมเยอะขนาดนี้ปวดหัวบ้างไหมครับป้าแมว
ไม่ปวดหัวนะคะเพราะว่าเป็นความเคยชิน
ส่วนใหญ่แล้วเด็กเป็นขาประจำทั้งนั้นเราก็จะคุ้นเคยกับเขาด้วย
แล้วเคยมีเด็กลืมจ่ายตังค์บ้างหรือเปล่าล่ะครับป้าแมว
มีบ่อยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่บางคนกินเสร็จก็กลับมาจ่าย
อีกวันต่อมาคุณแม่จะมาบอกว่าป้าแมวลูกสาวลืมจ่ายตังค์
ก็เอาเงินมาให้คือเด็กส่วนใหญ่จะน่ารัก
เพราะว่าความซื่อของเด็กอะเนาะ
แล้วในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของป้าแมวใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้อีกบ้างล่ะครับ
หมูรวนไข่ต้มฮอตดอกไก่ป๊อปหรือแม้แต่ไข่ลวก
แพงสุดน่าจะเป็นชีสยืดหรือเปล่าคะสิบบาท
สำหรับช้อปปิ้งของเด็กเพราะว่าอันนี้เป็นราคาที่เด็กๆประทับใจมาก
แหแต่ละอย่างเนี่ยของโปรดเด็กทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
แบบนี้ในการทำต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ

ก็หายห่วงในเรื่องของคุณภาพ
แล้วป้าแมวมาขายอยู่ตรงนี้นานหรือยังล่ะครับ

แบบนี้จำเด็กๆได้หมดเลยหรือเปล่าล่ะครับ
ก็ถ้าเป็นขาประจำก็จะจำเสียง

ส่วนใหญ่จะจำเด็กได้เพราะว่าเด็กมาทุกวัน

มีเรื่องอะไรที่น่าประทับใจบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ไปเรียนกรุงเทพไปเรียนที่อื่น
เขาจะมาให้ได้กลับมาซื้อให้ได้
นั่งแท็กซี่มาบอกว่าอยากกินมาก

ตอนนี้จบปตรีแล้วค่ะเพิ่งเรียนจบแล้วค่ะ

แต่ว่ากลับมาอยู่นี่ก็เลยมาซื้อเกือบทุกวันค่ะ

ทุกครั้งที่มาซื้อป้าแมวก็คือแบบว่า

แล้วพอร้านป้าแมวมีกระแสในโลกโซเชียล

ก็มีคนอยากรู้จักมากขึ้น
ร้านป้าแมวอยู่ที่ไหนอยากมาลองซื้อชิม
ถ้างั้นให้ป้าแมวช่วยฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยครับ
ก็สิ่งแรกเลยที่เราเรามีมากที่สุดคือ

แล้วก็สิ่งที่สองคือความซื่อสัตว์

ใส่ใจว่าเขาเหมือนลูกของเรา

กับบรรยากาศน้องฟันน้ำนมแน่นแบบนี้
ก็มากันได้ที่ข้างโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี

ตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็นครับ
แต่ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วว่า

อย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามหมูเด้ง

เดี๋ยวกลับมาพบกันห้ามพลาดครับ
ฝันว่ามีพญานาคมาเล่นมาเล่นน้ำในอ่าง

ตกไปเลยแบบคนหายไปไหนอะ

ยำปลาดุกฟูยอดขายวันละเหยียบแสน

วันนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทือง

ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งเครื่อง

แถมราคาเนี่ยก็เป็นมิตรอีกด้วยล่ะครับ
ซึ่งต่อไปเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ขอเข้าไปดูขั้นตอนการปรุงน้ำยำ
จะมีอะไรบ้างนั้นเตรียมสมุดปากกา
จดกันได้เลยครับคุณผู้ชม
ทีนี้เราใส่หมูครับผม อะอันนี้นะครับเด็ดแบบนี้นะครับ หมูเด้ง

นาทีครึ่งครับห้ามเกินนี้ไม่งั้นไข่จะสุก

ดี๋ยวเราไปผ่าดู ผ่าไข่ดูละเอาละการผ่าไข่ ขั้นตอนต่อไปเราก็ขอไปปรุง

ใบผักชีฝรั่งซอยน้ำตาลนำทุกอย่างมาใส่หม้อยำ
เทน้ำซุปลงไปคนให้เข้ากันเติมเครื่องด้วยหมูสับไส้ตับหมูเด้งลูกชิ้นปลาเส้น
จัดชามให้น่าทานเราก็จะได้เมนูเด็ดของร้านนี้แล้วล่ะครับ
ทะเลจัมโบ เป็นยังไงล่ะครับสีสันน่ารับประทานจริงๆเลยนะครับ
เนี่ยส่วนรสชาติจะเป็นยังไงตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ
อันนี้ฝีมือน้องจ๊ะคือ เหล่าเกี้ยวจัมโบ้ครับตัวนี้ถ้วยนี้แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท ครับผมอันนี้ ครับอันนี้เป็นชาหมูเด้ง แปดสิบบาท
อันนี้คือยำเกี้ยวหมูเด้งครับห้าสิบบาทได้หกตัวแน่น
ตัวนี้เป็น ทะเลจัมโบ้ครับ แพงสุดของร้านราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้เป็นหมูสับธรรมดาครับตัวนี้เป็นเมนูเริ่มต้นห้าสิบบาทของทางร้าน
นี่นะฮะหมูต้มยำ ใช่ อุ้ยน่ากินน่ะเราต้องคนก่อนเนาะ อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
เราต้มกับน้ำซุปอีกแล้วทุกอย่างเป็นน้ำซุปเป็นเบสของทุกอย่างในร้าน

อันนี้เกาเหลาเกี้ยวจัมโบใช่ครับ
คือด้วยความที่แบบว่าน้ำซุปเขาอร่อยมากแล้วก็ไม่หัวเครื่องอะ
เน้นเครื่องอะไรอย่างนี้มันแบบเข้มข้นอร่อยมากอะทุกคน
แล้วดูเกี้ยวเขานะคะเกี้ยวนี่คือบางมากเหมือนเขาเน้นหมู

มันหอมเครื่องหมักมากเลย ตัวหมูเด้งเหรอครับ ต้มกับน้ำซุปอีกแล้วครับ

หมูนุ่มมาก
ไข่นี่แบบกำลังพอดีอะทุกคนมันไม่ได้สุกเกินไป
มันมีรสชาติของความแบบไข่มะตูมป่ะเขาเรียกไข่มะตูมไหม
ไข่ยางมะตูมครับอืมอร่อยมากทุกคนแบบอร่อยเลยเฮีย
อีกหนึ่งเมนูที่น้องบอลบอกว่าขายดีไม่แพ้ไม่แพ้ตัว signature เลยนะฮะ

เต็มปากเต็มคำแบบเรียกว่าไม่สามารถทนกินข้าวกินทีเดียวหมดนี่ไม่ไหวมันใหญ่มาก

ต่อไปนะคะจะเป็นจัมโบทะเล

กุ้งตัวใหญ่มากของสดแล้วก็แบบมีความกรึบเพราะว่าเขาไม่ได้แบบลวกจนสุกมาก
อร่อยมากนะคะคืออันนี้จัมโบทะเลนะคะ๑๕๐บาทค่ะ
อิ่มอร่อยกับหลายเมนูของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทือง
กันไปแล้วต่อไปเรามาเปิดใจพูดคุย
ถึงเส้นทางชีวิตของพี่บอลที่กว่าจะมีวันนี้ได้
อดีตเคยทำงานประจำเงินเดือนหลักหมื่น
แต่ด้วยภาระหนี้สินทำให้เงินในบัญชี
เหลือใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
แล้วอะไรทำให้พี่บอลผันตัวมาเป็นพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้ล่ะครับเนี่ย

กู้ก้อนแรกซื้อรถไถให้แม่ภูมิใจมาก
พอเริ่มหักเท่านั้นแหละความอะไรเริ่มเกิด

บันเทิงเลยเพราะว่าเราไปเล่นหุ้นออนไลน์ครับ

ก็นึกถึงแม่นึกถึงพ่อแม่ว่า

ส่วนพวกน้ำยำเอามาจากช่องยูทูปเลย
อยู่นานไหมฮะกว่าจะอร่อยได้อร่อยสุขใจ

แล้วเปิดวันแรกอะพี่ขายได้เท่าไหร่คะ

เป็นห้องแถวเป็นห้องแถวเฉยตั้งได้สี่โต๊ะ

พวกมึงไม่ได้หนี้ผมบอกเพื่อนอย่างนี้ผมทำการตลาดใหม่
ผมทำเมนูเพิ่ม ค่ะ เมนูที่แถวนี้ไม่มีขาย
ก๋วยเตี๋ยวชาหมูเด้ง ผมทำตัวนี้ไปอะ ครับ
ผมถ่ายรูปออกมาสวยเลยแล้วก็โพสต์ในกลุ่มคนรักดอนเมือง
อ่าซึ่งกลุ่มเนี้ยคนอยู่ประมาณเป็นแสนอ่า
ผมก็ครั้งแรกที่ผมโพสต์ด้วยความที่มันแปลกใหม่อะ
คนกดไลค์เป็นพัน พอโพสต์ไปแล้ว ห้าพันบาท
จากห้าพันเป็นเป็นแปดพันเป็นเก้าพัน
แล้วก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นกว่า จุดเริ่มคือการไปโพสต์ในเพจคนรักดอนเมือง
ใช่ครับ จากร้านเล็กเล็กเพียงสี่โต๊ะ
ยอดขายวันละสี่ร้อยบาทจนวันนี้กลายมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทือง
ที่คนเนี่ยแน่นตลอดทั้งวันยอดขายเป็นหมื่นต่อวัน
และอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของพี่บอลที่ทำให้ร้านคนแน่นคนรุมขนาดนี้
นั่นก็คือพญานาคสององค์นี้นี่แหละครับ
ด้วยด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ทีนี้เพื่อนเอ่อน้องพนักงานที่ร้านเนี่ยฝันฝันฝันว่าเอ่อ
มีพญานาคมาเล่นมาเล่นน้ำในอ่าง ยอดมันตก เออ
อยู่ครับมันตกตกไปเลยแบบคนหายไปไหน

พอเช่ามาปุ๊บ วันแรก ก็บูชานู่นนี่นั่นช่วงเที่ยง
คนมาจากไหนไม่รู้ วันภายในวันเดียวกันเลย
ใช่ครับเต็มร้าน เฮ้ย แล้ววิธีบูชาเราก็ยังไงดูจากเน็ตเอาเงี้ยเหรอ ก็ออนไลน์อย่างเดียวเลย ก็เน็ตก็ออนไลน์อย่างเดียว
แล้วเขาบอกว่าวันแรกที่มาคือมีงูเขียวมาเลย
เขียวมาเลยสวยมากสวยมาก

พ่อปู่ขอให้ลูกกลับมาขายได้เหมือนเดิม
ดังของของเมืองไทยมาถ่ายหลังจากนั้นยอด
มาถ่ายเพิ่ม เศรษฐีป้ายแดงเดี๋ยวดูของเราออกนี่เดี๋ยว
ใช่ ใครที่ดูอยู่อาจจะแบบว่าเออ
ความขยันความอดทนของพี่บอลจริงนะ
สิ่งที่พี่บอลเจอมาเนี่ยเข้าใจเลยในจุดที่แบบฉันไม่อยากอยู่แล้ว
ภูมิใจในตัวเองขนาดไหน

เพราะเราเกิดจากครอบครัวที่ไม่มีเงินเลย

มาถึงทุกวันนี้มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่งให้พ่อแม่
มันเป็นอะไรที่น่าจะที่สุดของชีวิตลูกคนหนึ่งแล้วแหละ

ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนรุ่นใหม่
ที่ใช้ความขยันอดทนและกล้าลองผิดลองถูก
จนมาประสบความสำเร็จได้สำหรับพี่บอล
จากร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทือง
แต่จากร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็ขอมาต่อกันที่อาหารตามสั่งกันบ้าง
กับร้านที่มีเอกลักษณ์เซ็กซี่แบบนี้
แต่รสชาติอาหารเนี่ยเรียกว่าแซ่บกว่า
กับช่วงริมทางสร้างเงิน
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมากันที่แถวเจริญเวียง
มาตามหาพ่อค้าแซ่บ

เรียกว่าหล่อเท่แบบนี้เลยล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
โดยมีเมนูขึ้นชื่อที่ทั้งคนไทยและต่างชาติต่างพากันมาชิม
ทั้งไข่ขยี้หมูสับข้าวผัดทะเลคลั่งและผัดไทยไร้เส้น
จะเด็ดขนาดไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เฮียถอดเสื้อเพราะอะไรทำไมถึงอยู่ดีถอดเสื้อ

วันหนึ่งแบบมือเป็นระวิงถึงร้อยกระทะไหม
อ่าถ้าเป็นช่วงที่บอกว่าเริ่มที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ย
คือตั้งแต่สี่โมงเย็นเปิดร้านสี่โมง
ถึงสี่ทุ่มนี่ปวดท้องไม่ต้องเข้าห้องน้ำ อุ้ยอัน

ชื่อร้านของเฮียเนี่ยโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ

แล้วก็ผัดทะเลข้างสองรายการ

หรือหนูจะให้เฮียผัดให้ดูดีกว่า
ขอสามเมนูมีเมนูอะไรบ้าง

แล้วก็ข้าวผัดทะเลข้างก็จะใส่กุ้งปลาหมึก

เดี๋ยวเฮียทำเมนูอะไรเฮียใส่หมูสับแล้วเนี่ย

เฮียหนูเห็นในนี้อันนี้คืออะไรอะหม้อ

มีเอียเล้งกับเอียคาตังครับ

ใช่ใส่ทุกอย่างทำอะไรก็ใส่น้ำซุปนี้หมด
อ่าใส่ไข่สองฟองครับสำหรับราดข้าวนะ

น้ำมันหอยครับอูมาหมี่ครับ อูมาหมี่

เสร็จแล้วหนึ่งเมนูห้าสิบบาทนะคะ
โอเคเมนูที่สองข้าวผัดทะเลครั่ง

เกลือครับ เกลือค่ะ อูมามิครับ

ปลาหมึกลงเนื้อสัตว์ลงไปก่อน

นมสดหน่อยน้ำปลาหน่อยแล้วก็มันหอยนิดนึง

ไฟแรงเราก็ยกกระทะขึ้นมาหน่อยครับ
ข้าวผัดทะเลคลั่งค่ะเก้าสิบบาท
มาเลยค่ะเมนูต่อไปผัดไทยไร้เส้น

แต่ละเมนูเนี่ยสีสันและหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ
เนี่ยเอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปชิมรสชาติกันเลยดีกว่า
แต่จะบอกเลยว่ารสมันเข้มข้นมาก

แต่ว่ามันจะแบบหอมเครื่องต่างที่ใส่ไป
มาข้าวผัดทะเลคลั่ง
มันจะมีความแบบเผ็ดร้อนนิดในปาก

รสชาติค่อนข้างที่จะแบบกลาง
ไม่ได้เค็มจัดอาหารทะเลในนี้

ลับเมื่อกี้ที่แอบเห็นเฮียยงเขาทำก็คือ
เหมือนเฮียจะเอาวัตถุดิบพวกปลาหมึกกุ้งอะ

ให้ทุกคนลองนึกถึงรสชาติผัดไทย
แต่ว่ามันเข้มข้นกว่า

คือวัตถุดิบที่เป็นทะเลสดด้วย
มันก็เลยช่วยกันชูให้เมนูนี้
มันมีความแบบกรอบสดอร่อยหอมมัน

เข้าใจแล้วว่าทำไมเมนูนี้ถึงขายดี

ก็คือเคล็ดลับในการผัดจานต่อจาน
การเลือกวัตถุดิบที่จะเอาไปปรุงต่าง
และที่สำคัญน้ำสต๊อกน้ำซุปของเฮียอันนี้คือหัวใจหลักเลยเป็นน้ำที่แบบน้ำซุปที่ไม่ได้ปรุง
แต่เป็นน้ำซุปที่ผ่านการต้มกระดูกหมูและปรุงลงไปในทุกเมนูก็เลยทำให้ทุกเมนูมีความอร่อยกลมกล่อมค่ะ
ได้รู้เคล็ดลับทำเงินกับร้านตามสั่งอร่อยริมทางกันไปแล้วเราก็มาขอต่อกันที่อีกหนึ่งเส้นทางรวยด้วยอาหารอีสานสุดแซ่บกันบ้าง
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยยอดขายไม่ธรรมดาจะเป็นที่ไหนไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาทุกคนมาหาอะไรแซ่บแถวย่านซอยเพชรบุรี สิบสองหน่อยนะคะ
ที่นี่เขามีเมนูเด็ดขึ้นชื่อที่ขายดีก็คือยำปลาดุกฟูยอดขายวันละเหยียบแสน
เจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดร้านดังย่านราชเทวีซอยเพชรบุรีสิบสองเป็นร้านอาหารอีสานที่เปิดมานานกว่ายี่สิบห้าปีแล้วล่ะครับ
จากร้านรถเข็นเล็กจนกลายมาเป็นร้านดังย่านราชเทวี
ด้วยเมนูเด็ดทั้งส้มตำคอหมูย่างไส้ย่างและเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลย
นั่นก็คือยำปลาดุกฟูที่ใช้ปลาดุกเนี่ยนำมาย่าง
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกสิบตัวเลยล่ะครับแล้วเอามาทอดจนฟู
เต็มจานแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมวันนี้น้องใบตอ
ขอพาคุณผู้ชมมาเปิดเคล็ดลับความรวยกับร้านนี้เจ๊ก้อยอีสานซีฟู
แม่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย เราจะมาแกะปลาดุกเพื่อที่จะมาทำยำปลาดุกฟู
นี่คือเมนูขายดีของร้านเลยนะ
เอาปลาดุกไปย่างก่อนนะคะแม่เอาปลาดุกไปย่างก่อนค่ะ
ย่างเสร็จปั๊บ แกะกระดูกเอาหนังออกหมดทุกอย่าง
กล้างเกิ้งก็ต้องเอาออกหมด อะไรคือสูตรเด็ดเคล็ดลับความแตกต่างของยำปลาดุกฟูร้านเรา
แกะด้วยมือแล้วก็บดด้วยเครื่องเราจะใส่แป้งนิดเดียวแล้วเราก็จะใช้ไฟแรงหน่อยค่ะ
เพื่อที่จะลอยปลาดุกฟูและเพื่อที่จะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็กรอบหอมอร่อย
ปกติวันหนึ่งใช้ปลาดุกย่างกี่ตัว ห้าสิบตัวค่ะ ห้าสิบถึงหกสิบตัวค่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่มากยอดขายดีกว่าเขาบอกว่าแค่ปลาดุกเนี่ยนะวันหนึ่งห้าสิบหกสิบตัวและยอดขายรวมๆทั้งร้านเนี่ย
วันหนึ่งเหยียบหลักแสน เหยียบหลัก แสน แล้วร้านแม่อะเปิดสิบโมงเช้า ปิดตี
สาม ช่วงเย็นค่ะ ประมาณทุ่มถึงสองทุ่มอะไรเงี้ยลูกค้า ก็ยังเยอะ ช่วงไหนคนเยอะสุด เย็นจะเยอะตีสองไปแล้ว ลูกค้าถึงว่าเปิดถึงตี
หลายคนบอกว่าฉันต้องการความแซ่บยำค่ำคืนขอเข้าครัวไปล้วงสูตรเด็ดเลยนะแม่นะ เรียกว่าขายดีจนน้องใบตองต้องขอล้วงสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู
แต่ขั้นตอนการบดการทอดจะมีอะไรบ้างเราขออุบไว้ก่อนช่วงหน้ามาติดตามสูตรลับกันต่อเลยครับ
บ้านเขาก็เมาส์กันว่าเออพ่อแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมฟุ้ง เลยอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเขาพาผู้หญิงมาบ้าน อ๋อ

มีก้อยอยู่เนี่ยเขาบอกเขารับไม่ได้

เศรษฐีป้ายแดง
ต่อไปเราตามพ่อแมวสามีของเจ๊ก้อยไปเปิดสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู
เรียกว่าเป็นสูตรพารวยจะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เมื่อกี้เนี่ยแม่บอกว่าก่อนที่จะมาบดตรงนี้ก็คือต้องมีการเลาะใช่ไหมคะพ่อ
แยกเนื้อแยกหนังออกใช่ไหมแล้วก็แยกกล้างออกด้วย
แล้วทำไมพ่อต้องเอามาบดด้วยเราไม่ใช้การแบบสับ
เอามาใส่เข้าเครื่องเนี่ยเราถ้าสับก็สับไม่ไหวครับ

เครื่องเลยฮะให้บดให้ละเอียดให้เนื้อปลามันนิ่มนะครับ

ทุกคนดูนะอันนี้เหมือนเครื่องบดเหมือนหมูอะ
คือบดรอบเดียวมันก็จะออกมาแบบนี้เนื้อมันจะฟู

คือสำคัญมากเราจะมาทำการทอดปลาดุกให้ฟู

เพราะน้ำมันจะได้ร้อนเร็วๆแล้วก็ น้ำมันเนี่ยจะให้อุณหภูมิร้อยห้าสิบองศา
มันจะทำให้ปลาดุกฟูเป็นแพ แล้วเหลืองสวยอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ครับ
เราก็มาผสมปลาดุกกับแก้นมเกล็ดขนมปังเพื่อให้มันกรอบทอดได้เลยฮะ
ขยำให้เข้ากันแล้วขยำ แล้วก็ต้องคนก่อนนะครับน้ำมันก่อนนะครับ อ่า
น้ำมันถ้าเกิดน้ำมันใหม่ เราไม่คน ตรงกลางมันจะไม่ร้อน อ่า ค่ะ
สองสามไป อ้าว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้เราก็ตะล่อมตะล่อมแล้วครับ
อุ้ยนี่คือเทคนิคในการทอดนะคะ ต้องเอาตะแกรงคอยตะล่อมตะล่อมไว้ให้มันครับ แล้วก็
ถ้าขึ้นรีบขึ้นครับ เสร็จแล้ว ขึ้นเลย แล้วทำยังไง
มันเป็นแพร่ขนาดนี้เหมือนง่ายมากอะ น้ำมันร้อนมันก็จะเร็ว

แล้วก็ อันนี้กำเหมือนกันถูกไหม ประมาณกำกำ พอไหมคะ
ยากมากเพราะว่าต้องทำยังไงก็ได้
ปลาดุกออกมาฟูไม่ไหม้และกลม

ยกสูงหน่อยนะ ยกสูงหน่อยกันร้อน หนึ่ง
ได้ได้ค่อยๆไปใกล้ไม่กระเด็นไม่กระเด็น

ตักเลยตักเลยตักเลยโอเค ไม่ธรร
รมดา ทำยำปลาดุกฟูเป็นแล้วค่ะ
ไม่อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือ
ปลาดุกฟูฝีมือดิฉัน
พ่อแม่ภาคภูมิใจก็วันนี้แหละจ้า
และนอกจากเมนูยำปลาดุกฟูที่ร้านเนี่ย
เขายังมีเมนูขึ้นชื่ออีกก็คือหมูย่าง

ต่อไปเป็นเคล็ดลับของหมักหมูของร้านเจ๊ก้อยนะครับ
เป็นเนื้อส่วนสันคอและคอหมูก็ได้นะครับ

เครื่องปรุงมีน้ำหมักสูตรเฉพาะของร้าน
มีน้ำตาลมีพริกซอสปรุงรส

เพื่อให้นมสดมันเข้ากับเนื้อหมู
จะได้นุ่มแล้วก็หอมแล้วนะครับ
ต่อไปก็เป็นน้ำหมักใส่ไปเลยนะครับ
แล้วนั้นเราก็เอามาขยำอีกทีนึงครับ

สีส้มๆที่เห็นเนี่ยเกิดมาจากพริกกับน้ำตาลนะครับ

ต่อไปเป็นการล้างไส้หมู
ล้างด้วยเกลือสองห่อ
กับหมูประมาณ สี่กิโล

ต่อไปก็เป็นการหมักไส้เพื่อเอาไปย่าง

เพิ่มสีสันให้มันสวยงามนะครับ

เสร็จแล้วเราก็เอาไปย่างได้เลยนะครับ
หลังจากที่คุณพ่อแมวหมักเสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปย่างร้อน
จัดลงบนจานพร้อมน้ำจิ้มเด็ดสูตรมะขามเปียก
ที่ทางร้านเนี่ยเคี่ยวเองกว่าหนึ่งชั่วโมง
จากเมนูหมูย่างและไส้ย่างแล้ว
ที่ร้านก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ต้มแซ่บปลานินพริกขี้หนูสวน
โดยเริ่มจากการนำข่าตะไคร้เห็ด
ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวใบมะกรูดหอมแดงน้ำตาลทราย
และพริกขี้หนูสวนมะเขือเทศ
เติมน้ำซุปต้มจนน้ำเดือด
จากนั้นนำปลานินลงหม้อรอจนสุก
โรยด้วยต้นหอมซอยขึ้นช่าย
แค่นี้เราก็จะได้ต้มแซ่บปลานินพริกขี้หนูสวนร้อนแบบนี้แล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตองจะไปชิมความอร่อยกันแล้วล่ะครับ
ตาแดนมาแล้ว
เยอะมากเลยค่ะแม่เดี๋ยวให้แนะนำก่อนนะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้ ยำปลาดุกฟูเมื่อกี้ไปทอดมาแล้วจ้า ยำปลาดุก

ของเรานะคะ ค่ะน้ำจิ้มมะขามอะค่ะ ก็คือต้องจิ้มกับอันนี้เนาะเป็น แจ่วมะขามค่ะ โหนุ่มมากเลยอะคำแรกที่เข้าไปอะ
ติดลิ้นอยู่หลังจากที่กินไปเออแล้วพอจิ้มกับอันเนี้ยมันกลมกล่อมเพราะว่ามันตัดความ
แบบมันได้ป่ะไส้ย่างจ้ะแม่
ย่างอะทำสะอาดมากนะคะใครที่แบบเป็นสายไส้อะนี่ชอบมาก
ต่อที่เมนูยำปลาดุกฟูมันต้องยังไงแม่ลาดไปเลยไหมคะ?
หรือว่า หรือว่าเป็นคำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวทุกคน ก็ เป็นคำ
กรอบไหมคะ มากนี่น้ำยำยังน่ากินเลยอะ ค่ะ
ปลาดุกอะกับเกร็ดขนมปังมันเกาะกันเป็นแพร่แล้วมันให้รสสัมผัสที่มันกรอบ
เบาไม่อมน้ำมันและน้ำยำที่แม่บอกนี่คือแม่บอกว่าใช้น้ำมะนาวแท้
ใช่เราบีบเองค่ะ บีบเองน้ำยำอะมันจะมีความแบบหวานเปรี้ยวค่ะ
แล้วเค็มแล้วเผ็ดนิดนิดแล้วพอมันมาอยู่กับปลาดุกฟูมันลาดลงไปแบบ
มันพอดีอะ มา มาต้ม แซ่บเลยจ้ะโหปลา ยกมาทั้งบึง อันนี้ก็ ต้มแซ่บ ปลานิล
มะนาวสดมันเปรี้ยวแบบหอมกลิ่นของพริกขี้หนูอะ
ต้มแซ่บเปรี้ยวเผ็ดเค็มแซ่บปลามันไม่มีกลิ่นขาวเลย
เนื้อปลาคือดีมากดีมาก
เอาล่ะอันนี้ไม่ได้หากินกันง่าย
ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยไข่มดแดง
เป็นยำยำกึ่งลาบนะแม่เนาะ
คือน้ำรสชาติของน้ำยำที่เป็นลาบอะ

รสชาติดีจัดจ้านแซ่บทุกเมนู
อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านเจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดกันไปแล้ว
ต้องสู้ชีวิตเก็บเงินกว่าสิบปี
เพื่อจะมาทำร้านส้มตำรสเข็น
ด้วยเงินลงทุนเพียงสามหมื่นบาท

เมื่อสามีของเจ๊ก้อยแอบพาผู้หญิงเข้าบ้าน

ก็ไม่รู้ระแคะระคายอะไรเลยค่ะ

วินาทีนั้นที่แม่เห็น

ล่อเนอะ อ๋อพ่อเขาหล่อเอาอย่างนี้ดีกว่า

เราไปทำยังไงถึงพาผู้หญิงเข้าบ้าน

ก็ผู้หญิงก็อยากเห็นบ้าน

เสียใจอะเนาะว่า ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่เป็นไร ทนได้ว่างี้
ทนได้คืออยู่กันสามคน
อยู่กันสามคนเราอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่าง
แม่ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้นะที่จะมีก้อยอยู่เนี่ยเขาบอกเขารับไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าก้อยรับได้ก้อยก็อยู่ไปเราก็เลยบอกว่าเออเรารับได้แล้วเราเราอยู่ได้
เราอยู่ได้ และเขาอะ ใช่เราอยู่ได้
เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้ เอ้า
เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรารับไม่ได้นะถ้าเกิดไปละลานกับแฟนเราหรืออะไรพวกเนี้ย
แฟนก็คือแฟนคนที่เราจะดูแลเขา
ก็คือแม่ของลูกอะเนาะ แม่ของลูก
ตอนนั้นน่ะหนูอยากรู้ว่าแม่แม่คิดยังไงที่จะทำใจ
บอกพ่อว่าเออ ให้พ่อเลือกละกันแล้วแต่พ่อ
เลือกใครก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ยังไงก็ได้
แม่ก็บอกพ่ออย่างนี้พ่อบอกว่า
ไม่เอาแล้วไม่มีแล้วพอจะสนใจแต่ลูกกับเมียแล้วว่าอย่างนี้

แล้วก็เลยกัดฟันช่วยกันทำงานต่อไป

ก็คือแม่เนี่ยทำร้านและให้พ่อมาช่วยด้วยไหมคะตอนนั้น

เพราะว่าก็เริ่มขายดีขึ้นมาเรื่อยอะไรอย่างนี้
จากสี่ห้าพันก็ขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท
หลักหมื่นขึ้นก็เป็นสองหมื่นสามหมื่นค่ะ
คือยอดมันก็ค่อยกระเทิบกระเทิบขึ้นใช่ไหม

จากที่เมื่อก่อนมีโต๊ะกี่โต๊ะนะแม่
ร้านรถเข็นเล็ก ห้าหกโต๊ะ ห้าหกโต๊ะ
และปัจจุบันมีทั้งหมดกี่โต๊ะร้านนี้

ด้วยความขยันและความสู้ชีวิตของเจ๊ก้อยและพ่อแมว
ก็ทำให้ร้านเจ๊ก้อยโด่งดังมีชื่อเสียง
และอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อนั่นก็คือ
กุมารที่ชื่อว่าน้องทาวินองค์นี้นี่แหละครับ
แม่บอกว่าแม่มีวันหนึ่งแม่เคยฝัน

ฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆกลมๆน่ารักน่ารัก

ก็เลยไปปรึกษากับพี่สาวว่า
ทำไมเราฝันแบบนี้ฝันแทบทุกวันเลย
แล้วเขาก็เลยแนะนำเราว่าให้เราอะ
เออเราลองเลี้ยงกุมารดูไหม

พอกลับมาบ้านเราก็ขอเขาว่า

แล้วเดี๋ยวแม่จะมีของรางวัลให้อะไรอย่างนี้

ตอนนั้นแม่รู้ได้ไงว่าแม่จะซื้ออะไรยังไง

เขาก็แบบว่าแม่แม่ทาวินอยากได้อันนี้อะไร

ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนอะ

ฝ่าฟันจับมือเคียงข้างกันมาขนาดนี้
มีอะไรอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้ไหม
ขอบคุณที่ใจเย็น
ขอบคุณที่ที่แม่ไม่ไม่ด่าพ่อ

ตอนนี้เริ่มจะเริ่มจะวีนแล้ว

ชอบบ่นชอบแวบไปนู่นแวบไปนี่อะไรอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเพราะเราเป็นห่วงใช่ไหม
กลัวเขาแบบว่าเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่เราก็คอยดูคอยสังเกต
อย่าเป็นนะอย่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำให้เขาหมดทุกอย่างอะไรอย่างนี้
สุดท้ายคือเรื่องที่มันเป็นอดีตมันก็ผ่านไปเนาะแม่นะ
ทุกวันนี้ก็มีความสุขจับมือฝ่าฟันกันมา

ที่ทำให้ทุกวันนี้ร้านเราประสบความสำเร็จหน่อย

ดัดแปลงไปเรื่อยที่ เอาใจลูกค้าให้ได้
คุณภาพต้องมาระดับหนึ่ง
ขยันค่ะแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีทุกวัน

ร้านเราก็จะอยู่ระหว่างเพชรบุรีสิบสองกับเพชรบุรีสิบสี่

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงตีสามนะคะ
เชิญมาลองชิมดูนะคะว่าจะถูกปากหรือเปล่าค่ะ

มาร่วมแชร์เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้
โอเคไหมคะพ่อได้ไหมมันเข้ากันไหม
แค่คลุกหนูยังยากเลยตอนนี้ให้มันเข้ากันอะ
พอทำเสียงเหมือนจะไม่ได้อะ